ครับนครราชศรีมามีพิธีชาปนกิจนะครับ
หนึ่งแรงงานไทยนะครับที่เสียชีวิตที่
ในประเทศอิสราเอลก็ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับ
เป็นวันสุดท้ายคุณผู้ชมคนมาเยอะจริง
จะมีพิธีชาปนกิจที่วัดหนองยางนะครับ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชศรีมา

นางสุรางคณาขุนศรีคุณแม่นะครับ
เดินถือรูปลูกชายนำหน้าขบวนศพแล้วก็เดินรอบเมนนะครับพร้อมกับลูกชายที่เหลืออีกสองคนนี่ครับคุณผู้ชม ในพิ
มีนายสยามสิริมงคลท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมามาเป็นประธานในพิธี
แล้วก็มีพลตรีอัธชัยรักษาสิน
ท่านผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด กองทัพภาคที่สอง
แล้วก็ประชาชนที่บอกว่าคนมาเยอะจริงคุณผู้ชมฮะ
กว่าห้าร้อยคนมาไว้อะไรในครั้งนี้
คุณแม่สุรางคณานะครับก็บอกว่าโล่งใจบ้าง
ที่ได้นำศพลูกชายมาประกอบพิธีทางศาสนา
วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะได้มีโอกาสอยู่กับลูกชาย
ภูมิใจมากที่แม้ลูกชายจะเสียชีวิตไปแล้ว
แต่กุศลผลบุญที่ลูกทำมาส่งผลให้วาระสุดท้าย
มีคนมาร่วมแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมาก
ขอให้วิญญาณของลูกไปสู่พบภูมิที่ดี
เกิดมาชาติหน้าขอให้เกิดมาอย่าได้พบเจอกับความลำบากอีกเลย
และขออโหสิกรรมกับสิ่งต่างที่เกิดขึ้น

หลังจากนี้แม่จะนำเงินที่ได้รับจากการเยียวยา
ดูแลครอบครัวต่อไปเอง
แม่ขออโหสิกรรมที่แม่ เคยทำให้เขาแบบ อุ้มอบ
ว่าแม่ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปทำร้ายจิตใจเขา อืม

เขาอยากให้เขาเป็นคนดีอยากให้เขาแบบมีชีวิตที่ดีขึ้น
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่ต้องอาย ใครที่ว่าเข้าไปมาอะไรอย่างเงี้ย
ขณะที่คนในหมู่บ้านหนองยางอีกครอบครัวก็คือ

คุณผู้ชมนี่ครับคือคุณพ่อของแรงงานไทยอีกราย
ตอนนี้ยังทำงานอยู่ที่อิสราเอลนะครับ
คือเล่าบอกว่าลูกชายกับหลานอีกสองคนยังปลอดภัยดี
วิดีโอคอลคุยกันทุกวัน
ที่ผ่านมานายจ้างชาวอิสราเอลดูแลดีแล้วถามลูกชายว่าอยากจะกลับไหม
แต่ลูกชายบอกว่ายังไม่อยากกลับจะขอสู้จะขอทำงานต่อนะครับ
เพื่อจะปลดภาระหนี้สินตอนนี้มีอยู่สามแสนกว่าบาทหมายถึงหนี้สินนะนะ ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมพ่อก็บอกเป็นห่วงลูกแหละ
ถ้าสถานการณ์บานปลายจริงลูกก็พร้อมจะกลับมานะ
แล้วเรื่องหนี้สินแล้วพ่อบอกค่อยกลับมาคุยกันหาทางแก้ปัญหากันที่บ้านเราครับ
จากโคราชค่ะพามาต่อเนื่องที่ขอนแก่นนะคะครอบครัวกุศรำฮะ
สูญเสียลูกชายทั้งสองคนเลยนะคะแล้วก็ได้ส่งร่างของคนน้องเนี่ย
กลับมาก่อนทำพิธีชาปนกิจวันนี้แล้วส่วนร่างของพี่เนี่ย
น่าจะกลับมาถึงประเทศไทยวันพุธนี้นะคะ
พาไปดูบรรยากาศเมื่อคืนนี้ค่ะคุณผู้ชม
ที่บ้านพักในบ้านโคกสูงตำบลโนนธาตุอำเภอหนองสองห้องที่จังหวัดขอนแก่น
ก็ผู้เป็นพ่อเนี่ยนะคะคือนายลำเภยกุศรำอายุหกสิบสองปี
ก็จัดพิธีสวดสวดอุทิศส่วนกุศลศพนายพงเทพกุศรำอายุ ยี่สิบหก ปี
แรงงานไทยที่ถูกยิงเสียชีวิตในอิสราเอล
จัดงานสวดเป็นคืนที่สามแล้วก็เป็นคืนสุดท้าย
บรรยากาศก็มีญาติเพื่อนฝูงมาร่วมแสดงความอาลัยนะคะ
โดยคุณพ่อบอกว่าบ่ายวันนี้เนี่ยจะมีพิธีชาปนกิจ
ลูกชายคนเล็กที่วัดหัวหินประเสริฐธรรม
หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมก็คือวัน วันพุธนี้
จะต้องรับศพลูกชายคนโตนายอภิชาติกุศรำ
ที่ถูกยิงเสียชีวิตเช่นเดียวกันกับน้องชายเนี่ยนะคะ
แล้วก็ต้องทำพิธีบำเพ็ญกุศลต่อทันที
เท่ากับว่าตลอดทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครอบครัวต้องจัดพิธีเพราะว่าต้องเสียลูกไปถึงสองคน
จากเหตุการณ์ความไม่สงบที่อิสราเอล
คุณพ่อบอกว่าอยากให้มีรถของทางการเนี่ย
นำร่างของลูกชายคนโตมาส่งเหมือนกับตอนที่เอาร่างของลูกชายคนเล็กมาส่ง
แล้วกำหนดการพิธีของลูกชายคนโตเนี่ยคือยังทำเหมือนเดิมเลยค่ะ
คือจะตั้งสวดที่บ้านสามคืนก่อนแล้วก็จะทำพิธีชาปนกิจนะคะ